นักร้องลูกทุ่งสาวหญิงทิติการค่ะคุณค่ะ
จู่เธอก็ออกมาประกาศขายที่ดินแบบลดราคา

นั่นน่ะสิเธอออกมาประกาศขายด่วนที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เธอโพสต์ภาพที่ดินแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วก็เธอเนี่ยเคยจะสร้างเป็นรีสอร์ท โพสต์ภาพที่ดินพร้อมกับนี่คือโฉนดที่ดินที่เธอเป็นเจ้าของที่ถูกต้องแต่เพียงผู้เดียว
ลดราคาขายกันสุดเลยสิบล้านบาท
เขาบอกว่าปีนี้เท่านั้นนะภายในสิ้นปีนี้สิบล้าน
ถ้าปีหน้าจะกลับไปขายราคาเดิมแล้วนะสิบหกล้านบาท
ถือว่าเป็นโปรโมชั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
บอกว่าต้องการขายด่วนเพราะว่าอยากพาคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวกลับไปอยู่ที่บ้านนอกแล้ว
แถมใครช่วยแชร์จนมีคนมาติดต่อซื้อนะเธอก็พร้อมจ่ายให้ไปเลยเหมือนค่าในหน้า

แต่ขอให้เป็นคนที่สนใจจริงเท่านั้นนะคะเพราะว่าเธอต้องการจะขายจริงไม่ได้มาโพสต์เล่นนะจ๊ะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยพี่หญิงเคยประกาศขายไปเมื่อปีที่แล้วก็มีข่าวลือออกมาก่อนหน้านี้ว่า
พี่หญิงตกอับหรือเปล่าต้องขายรีสอร์ทกินแบบนี้
พี่หญิงยืนยันบอกว่าไม่จริงไม่ได้ตกอาบคืองานร้องเพลงเธอก็ยังแน่นอยู่เหมือนเดิม
ไม่ได้ทำรีสอร์ทต่อเพราะว่าเธอไม่มีเวลาดูนั่นเอง
เรื่องของเวลาด้วยแล้วก็อยากจะพาพ่อแม่ไปอยู่ที่ต่างจังหวัดคือเหมือนแบบอยู่กับบ้านนอกชนบท
พ่อแม่แก่แล้วจะได้แบบว่าแฮปปี้กับสิ่งแวดล้อม
ใช่อากาศก็ดีอะไรอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องแบบว่าส่วนครอบครัวของเขาไม่ได้ขายเพราะว่าตกอับ
คนขายของขายที่ไม่ได้แปลว่าตกอับนะ

นั่นน่ะสิมันจะตกอับได้ยังไงรวยกว่าเราตั้งไหนนะ